โตไบร์ทคู่นี้ก็แต่งหวานกันมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ
ใครที่ติดตามติ๊กต๊อกถือว่าอีกคู่เนี่ย
เป็นคู่หวานของยุคเลยก็ว่าได้นะคะ
มาออกงานสัมภาษณ์แต่ละครั้งหวานจนแบบว่ามดขึ้น

ประกาศข่าวสาวกับนักร้องหนุ่มเสียงนุ่ม

แล้วประเด็นที่นักข่าวถามก็หนีไม่พ้นเรื่องทายาท
คุณผู้ชมเมื่อไหร่จะได้เห็นน้องโตน้อยน้องไบร์ทน้อยสักที
ทั้งคู่บอกว่าเอาจริงก็มีคุยกันบ้าง

แพลนว่าในอนาคตมีแน่นอนแต่ตอนนี้ไปไหนมาไหนมีแต่คนทักเรื่องนี้นะคะ
บางคนเขาบอกว่าอุ๊ยน้องไบร์ทช่วงนี้ดูอิ่มท้องยัง
ก็ต้องเคลียร์กลางวงนักข่าวแบบชัดเลยว่าอะไรรู้ไหม
พี่บางทีที่เห็นหนูท้องป่องนี้นะคืออะไรรู้ไหม
หนูอ้วนค่ะไม่ได้ท้อง
แล้วถ้าเกิดน้องมาจริงตอนนี้อยากจะมีลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนะ
เดี๋ยวไปฟังทั้งคู่กันหน่อยจ้า
ถ้าเกิดว่าเป็นลูกสาวใช่ไหมหน้าคงเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าลูกชายก็ต้องหน้าเหมือนเราผมบอกเลย ผมบอกเลยถ้าเกิด

ตอนนี้เรามีเรามีแฟนเรายังเรายัง
เปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยแบบเราแบบ เออ เมื่อเมื่อก่อนจะแบบพับพับพับเดี๋ยวนี้ก็แบบใช้ได้อยู่แต่แค่ไม่ค่อยพูด เปลี่ยนไปยังไงคะ โอ้แซวกัน เอาจริงๆ
คุณพ่อเขาก็น่ารักคุณพ่อเป็นพ่อหน้าหวานนะ
แต่เมื่อกี้คุณพ่อบอกเลยถ้าได้ลูกสาวผมดุนะ